คุณผู้ชมคะมีผู้เสียหายเขารวมตัวกัน แปด คนไปแจ้งความกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรคลองลึกนะคะ
บอกว่าจะไปทำธุรกิจในกัมพูชาสุดท้ายแล้วเนี่ยพอได้ของไป เงินไม่ได้ไม่ยอมจ่ายเงินนะคะก็เลย
รวมตัวกันไปแจ้งความให้เอาผิดค่ะ
นายรุ่งเพชรพิมพ์อ่อนกำนันตำบลทับพริก

ไปแจ้งความที่ตำรวจภูทรคลองลึก
มีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ

ทั้งรถเครื่องจักรกลแล้วก็รถยนต์นะคะ
ทำให้ได้รับความเสียหายรวมแล้วกว่า สิบสี่ ล้านบาท

ช่วงต้นเดือนเมษายนปีที่แล้ว
นายสัตพงศ์เชื้อมหาวัน

รถบรรทุกสิบล้ออีกคันนึงบอกว่าตัวเอง
เป็นผู้รับมอบอำนาจจากเจ้าของบริษัทรัชทศจำกัด
จะนำไปรับเหมาก่อสร้างที่กัมพูชา
ก็เลยทำสัญญาเช่ากันที่โรงแรมในอำเภออรัญญประเทศ

เงินค่าเช่ารถเนี่ยยังไม่ได้สักบาทเลยนะคะ
พอติดต่อไปก็บ่ายเบียงนั่นนี่นู่นนี่
ไม่ให้เงินสักทีก็เลยนึกว่าถูกโกงแน่
แล้วฉันก็เลยไปแจ้งความค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยพบว่ารถยนต์และเครื่องจักรกล
ที่ขอเช่าไปถูกขายทิ้งไปแล้วด้วย

แล้วมีผู้ตกเป็นเหยื่อในลักษณะคล้ายกันแบบนี้
หลายรายเลยค่ะเหยื่อก็เลยคุยกันรวมตัวกัน
ร้องทุกข์ที่ศูนย์นำรงธรรมจังหวัดสะแก้ว

หลังจากนี้เตรียมร้องเรียนผ่านกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกเสกสรรวัฒนภงศ
ผู้กำกับการตำรวจภูทรคลองลึกบอกว่า
เมืองต้นรับแจ้งความไว้ได้เพียงคนเดียว

เนื่องจากว่ามีสัญญาเช่าที่เป็นสัญญาลายลักษณอักษรชัดเจนนะคะ
ก็จะมีการสอบสวนผู้เสียหายคนอื่นทั้งหมดไว้ด้วย
แล้วก็มีการเรียกตัวมาสอบสวนข้อเท็จจริง